ส่วนเรื่องนี้ค่ะ กลายเป็นเรื่องร้อนในโลกออนไลน์คุณผู้ชมค่ะคุณครูกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปเที่ยวที่บางแสนแล้วไปเปิดห้องพักโดยพลการห้องพักอื่นเนี่ยนะคะเอา ข้าวของเครื่องใช้ห้องที่ตัวเองไม่ได้เปิดเนี่ยเอาไปเอาไปใช้แล้วก็ปรากฏว่ารีสอร์ทเนี่ยเขารู้ทีหลังเขาก็ไปขอคิดค่าเสียหาย สินอืม ครับะเพราะไม่ได้เปิดห้องนี้
แต่เอาของห้องนี้ไปใช้ก็ปรากฏว่าครูกลุ่มนี้ก็โวยวายกลับให้ทางรีสอร์ทเนี่ยบอกว่าแฟร์ๆหน่อย อะรีสอร์ทเอาเรื่องนี้มาโพสต์ปรากฏคนเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็น เรียกว่าเยอะเลยนะคะกับพฤติกรรมนี้ค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นกับรีสอร์ทชื่อว่าบ้านในรีสอร์ทอยู่ที่บางแสนชลบุรีค่ะซึ่งโพสต์เรื่องนี้ผ่านทางเพจของรีสอร์ทนะคะเราก็ไปพบกับเจ้าของก็เล่าให้ฟังบอกครูกลุ่มหนึ่งเนี่ยจองห้องกับทางรีสอร์ทเอาไว้สำหรับ

นี้เช็คเอาท์ออกไปรีสอร์ทเนี่ยพยายามติดต่อปรากฏว่ากลุ่มครูเนี่ยให้เหตุผลบอกว่าก็เห็นห้องเปิดอยู่ก็เลยคิดว่าเอามาใช้ได้ก็ขอให้ทางรีสอร์ทแฟร์หน่อยแล้วยืนยันไม่รับผิดชอบเพราะว่ารีสอร์ทไม่ได้เช็คห้องเองอะก่อนที่จะเช็คเอาท์นะคะเธอก็เลยเอาเรื่องนี้ไปโพสต์เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ประกอบการรีสอร์ท
เยอะมากคือทัวร์ลงเลยแหละส่วนใหญ่ก็ต่อว่าลูกค้ากลุ่มครูกลุ่มนี้เพราะว่าเป็นครูด้วยก็มีเกียรติยศศักดิ์สีของอาชีพบางคนเนี่ยตามไปคอมเมนต์ถึงในเพจของโรงเรียนเลยปรากฏว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครูกลุ่มนี้ก็ติดต่อไปกับทางรีสอร์ทบอกว่าจะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดแล้วยืนยัน

ก็เพราะว่าเขาต้องไปคุยกับทางผอก่อน
ก็เลยแจ้งไปก่อนว่าไม่โอนค่ะ